มุกคิดว่าทุกคนน่าจะหมดมุกแต่งตัวกันแล้ว
แล้วก็เดี๋ยวจะมีตัวช่วยที่ทำให้คุณน่ะ

เพราะว่าอยากจะแนะนำให้สาวๆรู้จักแอปพลิเคชัน

อย่าลืมดาวน์โหลดติดมือถือกันไว้นะคะ

คุณต้องรู้จักแบรนด์เครื่องหนังยี่ห้อนี้อยู่แล้ว

แล้วก็มีความเรียบหรู
แล้วก็มีความคงทนใช้ได้นานอยู่กับเราไปได้นาน

แล้วก็ใส่ความสนุกเข้าไปมากขึ้นนะคะ

หนังเข้าไปให้มันดู plump

อุ้มก็รู้สึกว่ามันดูเรขาคณิต

แล้วก็ดูร่วมสมัยมากขึ้นนะคะ

หัวคือปลายตัดนะคะ แล้วเป็นเหมือนเป็น

แล้วมันก็เหมือนแบบนุ่งน้อยห่มน้อยอะ

ใบนี้เป็นคลัชที่

มันไม่ได้แบบว่าถือแค่ตอนกลางวัน
หรือว่าใส่กับชุดเรียบๆเฉยๆอีกต่อไปแล้ว มันเป็นลุค

อันนี้ขนาดเลื่อมอะเขายังต้องทำให้มันเป็น
shape สี่เหลี่ยมเลยเพื่อล้อไปกับ
หนังนะคะ ความสนุกคือแบบ
กระดุมเม็ดหนึ่งเป็นสีเขียวอย่าง

กระดูกเม็ดนึงเป็นสีเขียว

ชอบมากสีม่วงรู้สึกว่าอยากกลับบ้านด้วยกันแล้วนะคะ

เพราะว่าใส่ตอนเนี้ยเดินสบายมาก
แล้วก็ใส่แล้วรู้สึกว่ามันสนุกสนุกมากขึ้น

แบบทรงหลวมๆมาแล้วผ้าทิ้งๆอะ

เอาพีซเนี้ยไปมัดขากางเกงเอาไว้

แบบปลายกางเกงเราลงมานิดนึง

เราก็เปลี่ยนบรรยากาศมา

ไปหมดนะคะ คือมันต้องเปิดอยู่อย่างเงี้ยแหละ

นี่เหมือนเขาคิดมาแล้วว่าของข้างในอะ

พอเราปิดเอาไว้แค่ครึ่งเดียวเนี่ย
มันจะมีความน่าสนใจให้กระเป๋าใบนี้มากขึ้นด้วย

เป็นสาวชึบฉับ สองพันสิบเก้า นะคะ ก็

มั่วใส่ของได้เยอะครบเลยในใบเดียวนะคะ

อันนี้นะคะมู่คิดว่ามันเป็นกระเป๋าที่เหมาะกับ
สาวๆที่มี agenda เยอะๆอะค่ะภายใน
คิดว่าน่าจะเหมาะกับผู้หญิงที่จะต้องมี agenda ในชีวิตอะเยอะ เช่นสมุด organizer บทพูดอะไรอย่างเงี้ย
ก็ว่าเหมาะดีนะคะ แล้วก็ถือแบบ ตัวเหล่ตัวเหล่อย่างเงี้ยก็ได้

ใส่เข้าไปแล้วก็ปิดกึ๊กอย่างนี้
ใครก็ล้วงความลับเราไม่ได้แล้วค่ะต่อจากนี้ไป

แล้วก็เปิดเนี่ยแล้วก็เป็นตัว G อีก สอง ตัวข้างบนน่ารักดี
สายอะเขาทำให้มันค่อนข้างใหญ่ เพราะเหมือนเป็นดีไซน์หนึ่งเหมือนเป็น part หนึ่งของกระเป๋าเลย

แล้วมันก็แบบตรงนี้มันก็จะแบบปึ๊บปึ๊บอย่างนี้ขึ้นมา
แล้วมันจะเห็นอีกสีหนึ่งมันก็น่ารักดีนะคะ
เดี๋ยวมีข้างในอีกเดี๋ยวพาไปดูอีกค่ะ
นี่ก็เสริมไหล่นิดนึงเพื่อให้เราดูแบบฟู้ sharp จังเนี่ย
แต่ดูตัวนี้สิจ๊ะ เทคนิคก็คือทำให้มันเข้ารูปตรงนี้นะคะ
ด้วยความที่ มู่ชอบไหล่เขา
แทนเสื้อไปเลยนะคะ ไม่ต้องใส่ข้างใน แล้วก็คือเอา blazer เนี่ยมาทับกันสองข้าง
ก็เป็นเสื้อได้แล้ว แล้วก็ใส่กับกางเกงขายาวเนี่ย
อย่างเป็นนางพญานะคะ อันนี้สวยแน่นอนค่ะ
เป็นร้านโปรดที่สุดของมูในวันสยามก็คือที่นี่นะคะ
มาจากประเทศสเปนค่ะ อยู่กับโลกแฟชั่นเนี่ยมาร้อยกว่าปีแล้วนะคะ
แต่ว่าที่มันโดดเด่นเข้าตามูมากเนี่ยแล้วมูชอบมากๆตอนนี้
คือมันสวยมากๆ เดี๋ยวมูจะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยค่ะ
สีที่เขาเลือกมาเนี่ยมันค่อนข้างสวยงามมาก
มีทั้งสีเหลืองตุ่น สีฟ้า สีแดงเลือดนก สีเขียวมะกอก
คนจะมีติดตัวไว้เพราะว่าใช้ได้ทุกโอกาสเลยค่ะ
ใบนี้นะคะคือกระเป๋า Gate Bag นะคะ
รอบๆกระเป๋าหรือว่าไปตามเส้นตรงนี้นะคะ
แต่ว่าที่เขาทำให้มันเด่นขึ้นมาแล้วมันรู้สึกมันทำให้แบบกระเป๋ามันลงตัวคือแบบเป็นสีขาวเนาะ
อันเนี้ยสองอันเนี้ยสีเนี้ยสวยมากเลยนะ
แล้วเราก็ถึงเวลาที่จะต้องเลือกเพียงหนึ่งชิ้น
ในร้านนะคะ มู่คิดว่ามู่จะเลือกใบนี้เป็น กระเป๋า gate bag คือสี
ด้วยความที่มันดูเหมือนจะแรงแต่จริงๆแล้วเบอร์กันดี้อะ
แต่งตัวเข้าได้ง่ายมากนะคะ สีเหลืองเนี่ยเป็นสีที่ มันเป็นสีที่แบบ
Happiness แบบส่งถึงแบบความมีความสุขแล้วแบบดูแบบสดใสอยู่ในต่าง
ประเทศเนี้ยอาจจะแบบว่าอยู่ในช่วงฤดูที่เป็น winter ก็จริง แต่ว่าบางทีเราไม่จำเป็นต้องแต่งแบบว่า
ขาวดำเทาไปทั้งหมด เรามีแบบสีอย่างเงี้ยป๊อปขึ้นมานิดนึงอะทำให้แบบ
ตายเถอะ ชอบมากเลยค่ะใบนี้ แล้วก็ถ้าสมมติอยากถอดถอด
Strap เขาอะก็คือทำได้แล้วก็มาถือเป็นคลัช
ก็ได้เหมือนกัน หรือว่าเอากับเอาสายเนี่ยเสียบกลับเข้าไปในนี้ก็ได้
และนั่นก็คือ สาม แบรนด์ สาม ไอเทมเด็ดๆ ที่มู่คัดสรรมาให้สาว

แล้วก็ถ้าสมมติใครอยากเดินช้อปปิ้งให้แบบว่าครบจบในตัวเนี่ย
เพื่อการช้อปปิ้งของคุณนั้นจะได้ up level ให้มันสนุกยิ่งขึ้นค่ะ
วันนี้มูขอตัวไปก่อนนะคะ บาย
See it, I can.